พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนคุณไปกี่องศานะคะ
ลบหนึ่งครับ ลบหนึ่งองศาหลายคนบอกว่ามันหนาวเหน็บมันหนาวมาก
แต่ชาวดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่ก็บอกว่าหนาวเหรอไม่กลัวหรอก
เพราะเขามีบ่อน้ำผู้ร้อนออนเซ็นให้อาบกันฟรีนี่จ้า

ผมเคยไปแล้วผมก็เลยไม่ได้ไปที่นี่ตอนเมื่อวาน
แล้วจะบอกว่านี่นะสี่สิบองศาคุณ

ชาวบ้านชาวช่องก็ไปตักอาวกันแบบนี้

หมู่ที่หกตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
คืออำเภอดอยสะเก็ดห่างจากตัวเมืองสักประมาณสี่สิบกิโลเมตร

ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขา
เวลาอากาศหนาวเนี่ยบรรยากาศดีแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็เลยนี่แหละค่ะมาอาศัยบ่อน้ำผู้ร้อน

อย่างที่ญี่ปุ่นออนเซ็นที่มันเป็นเหมือนอัลดอร์ค่ะ

ถูกต้อง ชิลเนอะ ลมเย็นๆแล้วเราก็แช่อยู่ในแบบ
แล้วไอ้มันจะมีหมอกควันขึ้นมานะ
เพราะมันคืออากาศร้อนกับเย็นเจอกันอุ้ยอิจฉา
ทีนี้เราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หกคุณสวัสดิ์ผลหาร
เล่าความเป็นมาเป็นไปบ่อน้ำผู้ร้อนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านนำไม้มาล้อมรอบเพื่อตักขึ้นมาอาบในหน้าหนาว
ต่อมามีการพัฒนาเป็นลานน้ำผู้ร้อนวิถีชุมชนเพื่อให้สำหรับตักอาบกันได้
แบบชิวแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีประชาชนมาอาบน้ำสระผม
ห่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นจำนวนมากพอมาอาบเสร็จแล้วก็รู้สึกสบายตัว
ผ่อนคลายไงคุณนึกออกไหมก่อนหน้านี้หนาวเหน็บ
พอมาอาบน้ำอุณหภูมิสักประมาณสี่สิบองศาเนี่ย
ชิวเลยดีเลยคลายหนาวได้เลยนะคะ
เช่นเดียวกับนางสาวเดือนนภาวงกันแก้ว
บอกว่ามาอาบน้ำร้อนที่บ่อน้ำร้อนแห่งนี้เป็นประจำเลย
ช่วยให้คลายหนาวผ่อนคลายจากการทำงานได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ

และอาบน้ำแร่นี้มันมีข้อดียังไงบ้างครับ?
ช่วยผ่อนคลายอะค่ะ อืม ก็ส่วนมาก

ช่วยผ่อนคลายได้ดีนะครับ ใช่ค่ะ เวลาปวดเมื่อยอะไรประมาณนี้ค่ะมาแช่
ต้องขอบคุณคุณเดือนนภานะคะให้ความร่วมมือกับช่างภาพเราเป็นอย่างดีมาก
ตักอาบไปช่างภาพสัมภาษณ์ไปพูดคุยกันไป
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะสำหรับบ่อน้ำผู้ร้อนแห่งนี้เนี่ย
ทั้งหมดห้าบ่อชาวบ้านก็จะพาครอบครัวมาอาบกันตั้งแต่สักประมาณห้าโมงเย็น
ไปจนถึงกลางคืนแถมบางคนนะบอกว่าอาบตรงนี้มันไม่จุใจ
ใส่แกลลอนกลับบ้านพกกลับบ้านแบบนี้ แล้วเวลาขี่รถกลับไปมันจะอุ่นไหมอะ
นั่นสินี่คือคำถามเพราะอุณหภูมิตอนนี้ในดอยสะเก็ดเนี่ย
ประมาณสิบเจ็ดองศาเมื่อกี้ชาวบ้านบอกใช่ไหมเออนี่
อยากไปแช่อยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนเลยดิฉัน เนาะ อยากแช่ตัวเปื่อยไปเลย